ทีนี้วันนี้เนี่ยนะครับทุกผู้ชมครับ มีการแชร์คลิป เพิ่มเติมนะครับ
เป็นคลิปขณะที่นายน้ำอุ่นกำลังลากตัวน้องลาลาเบลออกมาจากลิฟต์
มาที่ทางเดินของคอนโดของเขานะฮะ
จะเห็นว่าจับแบบดึงมือดึงแขนทั้งสองข้างนี่เห็นไหมฮะ ลากไปแบบนี้เลยอะค่ะ

พูดตรงนะคุณเขียนมาสอน มันยังลากเขาเข้าห้องอีกอะ
ค่ะแล้วก็จากคลิปภาพเนี่ยค่ะ เห็นไหม
คนก็ตั้งข้อสังเกตเยอะมากว่าถามจริงเถอะจากคลิปภาพนี้
โอ้โหไม่รู้ว่าลาลาเบลเขาเสียชีวิตแล้วหรือยังด้วยซ้ำนะ
แล้วคนที่อุ้มเขามาดึงเขามาตั้งแต่ออกจากบ้านแถวบางบัวทอง
แล้วเอาเขาขึ้นรถมาจนเขาฟุบกองอยู่ที่หน้ารถของตัวเองมาตลอดเนี่ย
คือจะไม่ได้มีความรู้สึกของความเป็นมนุษย์เลยเหรอว่า
ตกลงเขาเป็นตายร้ายดียังไงไม่รู้ว่าไม่ไหวแล้วมั้ง
พาเขาไปโรงพยาบาลดีกว่าหรือว่าอะไรยังไง
หรือทำพฤติกรรมแบบนี้จนเคยชิน เนี่ยฮะ เห็นไหม คือคนที่เห็นคลิปนี้นะ
บอกว่าโอ้โหจากที่เห็นมาก่อนหน้านี้ก็ว่าสุดแล้วนะ
มาเจอคลิปนี้เข้าไปเนี่ยลากแบบ ผู้หญิงเขาสภาพอย่างเงี้ย อืม
คุณลากเขาเข้าห้องอะ ใช่ก็จริงๆนะคดีนี้มันเกิดคำถามตั้งแต่แรกแล้วไงว่าถ้าคุณ มีเจตนาดีจริงๆนะเขาเมาตั้งแต่ปาร์ตี้แล้วคุณก็พาเขาไปส่งบ้านเขาสิหรือคุณพาเขาไปโรงพยาบาล
ก็ได้ ถูกต้อง อันนี้คุณจะบอกว่าผมพาไปเพื่อจะปฐมพยาบาลช่วยเหลือเปลี่ยนเสื้อผ้าเช็ดเนื้อเช็ดตัวโอ้โห
แม่ ก็เป็นว่าให้เขาไปชี้แจงกับตำรวจก็แล้วกันนะครับทุกผู้ชมครับ
แล้วก็มีข้อความแชทนะฮะมีข้อความแชทที่มีการเผยแพร่ออกมา
บอกว่าเป็นแชทที่นายน้ำอุ่นได้คุยกับเพื่อนในกลุ่มไลน์นะครับอ่า
ซึ่งในกลุ่มนี้เนี่ยโอ้โหมีคนประมาณร้อยสามสิบคนอะ
ใช่ค่ะ อ่าแล้วก็มีแชทหนึ่งที่แชทส่งข้อความไปบอกว่า
อาจจะเสีย ที่บ้านที่จัดงานหรือไม่ก็บนรถผม
เนี่ยอาจจะเสียบ้านที่จัดงานหรือไม่ก็บนรถผม
อะไหนวันแรกที่ตำรวจไปรวบตัวในห้องพักที่คอนโด
บอกกับนักข่าวบอกกับตำรวจว่าผมไม่รู้จริงว่าลาลาเบลเขาเสียชีวิต
ตอนผมอุ้มไปวางไว้บนโซฟาที่ล็อบบี้คอนโดเนี่ยผมยังเห็นเขาหายใจอยู่เลย
เขาพูดแบบนั้นนะน้ำอุ่นพูดแบบนั้นนะ เนี่ยฮะ
คือเขาให้ข้อมูลอะไรเนี่ยมันไม่ตรงกันเลยนะ
แต่เราไม่รู้ว่าเขาให้ข้อมูลกับตำรวจยังไงตำรวจเขาสอบไปสองครั้งแล้ว
เมื่อวานเนี่ยวันที่สองสอบทั้งวันทั้งคืนก่อนจะปล่อยตัวออกมา
ทีแรกมีข่าวว่าถูกออกหมายจับไม่ได้รับการปล่อยตัวนะครับ
ปรากฏว่ากลางดึกเมื่อคืนตำรวจก็ปล่อยตัวออกมาก่อนนะครับ
แล้วนายน้ำอุ่นก็ไปตอบคอมเมนต์ในเฟซบุ๊กนะของตัวเองนะครับ
หลังจากถูกสอบเครียดทั้งวันทั้งคืนเมื่อวานนี้นี่บอกว่า
ข่าวมันจะเขียนอะไรก็ได้ให้มันน่าสนใจและขายได้
คนก็เชื่อไปหมด คิดวิเคราะห์แยกแยะไม่เป็น นี่ฮะ อืม
คนก็เชื่อหมดแหละครับเขาก็เชื่อจากคลิปที่เขาเห็นนะฮะ ค่ะ
คลิปจากกล้องวงจรปิดต่างที่เขาเห็นที่เห็นคุณลากผู้หญิงออกมาในสภาพเมาไม้จากบ้านหลังหนึ่ง
เห็นคุณลากผู้หญิงขึ้นไปบนห้องในคอนโดของคุณ
เห็นคุณลากผู้หญิงลงมาจากคอนโดแล้วก็ไปปล่อยทิ้งไว้ที่โซฟาที่ล็อบบี้
เขาก็เชื่อตามนี้แหละฮะเขาก็คิดวิเคราะห์แยกแยะ

นักวิชาการด้านอาชญาวิทยาของมหาวิทยาลัยรังสิตนะครับท่านระบุว่าหลังจากที่เห็นภาพจากกล้องวงจรปิด
เห็นคลิปต่างที่มีการเผยแพร่กันแล้วในฐานะผู้เชี่ยวชาญขอวิเคราะห์ว่า
สภาพของผู้ตายก็คือลาลาเบล หลังออกมาจากปาร์ตี้อ่าดูนี่ฮะ
หลังออกมาจากปาร์ตี้นะครับ อาจารย์จอมเดชบอกว่า สภาพนี้เนี่ย
คือหมดสติแล้วไม่สามารถช่วยเหลือตัวเองได้เลยแต่ช่วงเวลานั้นผู้ตาย
จะยังมีชีวิตอยู่หรือไม่ไม่สามารถบอกได้ อ่า ค่ะ
ส่วนคลิป ที่เห็นว่า ลาลาเบลน้ำลายฟูมปาก นะฮะ
ก็มีการเผยแพร่กันคลิปนี้นะครับ ค่ะเป็นคลิปเนี่ยค่ะอยู่ในรถนะคะ
นายน้ำอุ่นเผยแพร่เองด้วยมั้งใช่ไหมส่งให้เพื่อนดู
น้ำลายฟูมปากปากเขียวปากม่วงอะไรช่วงเวลานั้นเนี่ย นะฮะ
นะครับเนี่ยฮะทาง ดรจอมเดชนะครับ
บอกว่าลักษณะแบบนี้เนี่ยคือช่วงเวลาที่คนเข้าขั้นวิกฤตแล้วนะฮะ ค่ะ
เพราะการที่คนเราจะน้ำลายฟูมปากเกิดขึ้นไม่กี่กรณีอย่างเช่น
หัวใจวายเฉียบพลัน ขาดอากาศหายใจ หรือนอกจากนี้ก็จะเป็นพวกอาการของคนที่เป็นโรคภูมิแพ้ก็เท่านั้น
เนี่ยค่ะมันมีภาพนี้ ที่เขาคุยกันแล้วก็ส่งภาพลาลาเบลปากม่วงแล้ว
เหมือนน้ำอุ่นก็บอกเพื่อนว่าปากม่วงแล้วเนี่ยแล้วถ่ายรูปส่งมาให้ดูด้วย
ซึ่ง ส่วนตัวของ ดรจอมเดชนะครับบอกว่าเชื่อว่าลาลาเบลน่าจะเสียชีวิต
หลังจากอาการน้ำลายฟูมปากนั่นแหละเพราะว่าอาการอื่นไม่ว่าจะเป็นปากม่วง
อาการเหล่านี้สามารถเกิดกับคนทั่วไปได้ แล้วก็ก่อนที่
ลาลาเบลจะเสียชีวิตดื่มเหล้ามาหนักมาก
ซึ่งต้องรอผลการชนะสูตรอย่างเป็นทางการจากทีมแพทย์
เพราะนี่จะเป็นหลักฐานสำคัญว่าตกลงแล้ว
ลาลาเบลเสียชีวิตมาแล้วกี่ชั่วโมง
ถ้านับเวลาย้อนหลังเป็นไทม์ไลน์กัน
หรือว่าจะเสียชีวิตจากสาเหตุอะไรกันแน่
เขาหมดสติมาตั้งแต่ตั้งแต่งานแล้ว
ก็มีความเป็นไปได้ว่าอาจจะมีการกระทำ
มีดีมีร้ายกับน้องเนี่ยตั้งแต่ที่งานแล้วก็ได้
ไม่ใช่ว่า ถ้าสมมุติว่าน้องเขาเดินลงมาปกติตอนนั้นเนี่ยนะ
แล้วสุดท้ายมาเสียชีวิตมาหมดสติ
อันนี้ อาจจะตัดข้อสงสัยอื่นของของกลุ่มคนที่จัดปาร์ตี้ได้
อาจจะไปเพ่งที่คนเดียวคนสุดท้ายที่อยู่กับน้องนะ
แต่ว่าการที่น้องเขาหมดสติมาตั้งแต่ตรงนั้น
จะเสียชีวิตหรือไม่ก็ตามเนี่ยมันก็มันก็ทำให้เราต้องสงสัย
คนที่ที่อยู่ในกลุ่มปาร์ตี้ด้วยครับ
โดยสามัญสำนึกเนี่ยพอเราเห็นสภาพ
ผมเชื่อว่าเห็นสภาพที่ผมเห็นในข้อความในแชทนะเนาะ
ตัวเขาเองเขาก็รู้ว่าน้องสภาพไม่ไหวแล้ว
ปากม่วงแล้วปัสสาวะลาดแล้วน้ำลายฟูมปากแล้ว
คุณยังไม่คิดจะพาเขาไปโรงพยาบาลอีกเหรออันนี้อันนี้ต่อให้เอาผิดอะไรเขาไม่ได้
ก็ยังรู้สึกว่าโอ้คนคนหนึ่งนี่ใจร้ายจังเลยเนอะ
นี่เห็นไหมอาจารย์บอกว่าสภาพอย่างนี้ต้องไปโรงพยาบาลอย่างเดียว

ต่อให้คุณไม่ผิดอะไรเลยหาหลักฐานอะไรไม่ได้เลย
แต่ ถ้าคุณพาไปโรงพยาบาลเขาอาจจะไม่ตายก็ได้
ใช่ค่ะก็ต่อให้ไม่มีหลักฐานอะไรเลยว่าคุณทำให้เขาเสียชีวิตหรือเปล่า
แต่การที่คุณไม่ช่วยจนเขาเสียชีวิตเนี่ยมันมีความผิดไหม